สนับสนุนโดยสถาบันความงามโชวาโย
มันมีอยู่ สาม ส่วนที่เราต้องบริหาร
เขาเรียกว่าส่วนบน ส่วนบนคือตั้งแต่ส่วนอกขึ้นไป
ไม่ต้องพูดถึงนมค่ะ นมบริหารให้นมโตไม่มีค่ะ
ยิ่งบริหารยิ่งเล็กลงนี่เป็นเรื่องปกติ
ตั้งแต่ส่วนหน้าอกลงไปจนถึงตรงนี้
พี่กำลังพูดถึงกล้ามเนื้อทั้งหมดเลยทั้งด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง
ทำไมกล้ามเนื้อด้านหลังถึงมีความสำคัญ
เพราะว่าเมื่อวันหนึ่งเราอายุมากขึ้นสังเกตไหมคะว่า
คนเดินหลังค่อม เพราะอะไรกล้ามตรงนี้เขาไม่แข็งแรง
พอไม่แข็งแรงปุ๊บมันก็ปล่อยให้น้ำหนักไหลลงไหลลงพุงย้อยพุงอ้วนก็ดึงดึง

ส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือส่วนขา
อย่าคิดว่าเรามีปัญหาตรงไหนบริหารส่วนนั้น
ร่างกายเราต้องบริหารให้หมดทั้งส่วน

ทุกคนรู้จักท่าท่า squat ดีถูกไหมเอ่ย
ทีนี้การทำสควอตวิธีที่ถูกต้องนะคะ
ย่อแล้วก็ให้เข่าห้ามเลยปลายเท้า

แล้วเวลาขึ้นพยายามฉีกเข่าออกนะคะ

พี่จะให้เวลา หนึ่งนาที
เริ่มค่ะ หนึ่ง นาที ไปเรื่อย ๆ เลย

ลงไปนั่นแหละห้ามร้องไม่เอากดลงไป

ลง ยังเลยแค่ ยี่สิบสี่ วินาที

ลง โอเค หมดเวลา
มันไม่ถึงกับขั้นทรมานหรอกค่ะ ถ้าใจเราเนี่ย สู้ ทุกอย่างมันต้องใช้ใจค่ะ
การที่เราทำแบบนี้เฉยๆนะคะ เรารู้สึกถึงความเมื่อยของแค่ขา
ท่าต่อไปคือซูโม่ โอเค เอาละหายใจลึกๆ จุดสำคัญคือการหายใจนะคะ
โอเค เริ่มค่ะ ซูโม่ ลงลึกๆ โฟกัสไม่โดนจุด ย่อลงไปอีก ห้ามขึ้นตึง
ขึ้นและลงขึ้นและลงเลยขึ้นและลงเลยมือจับไว้ห้ามเอามือเข้ามาช่วยเด็ดขาด
ไม่ได้ โอเค สามสิบ วินาทีกระโดดค่ะ
ห้ามหยุด ใครหยุดเมจิให้ต่ออีก สามสิบ วินาที
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เป็นไงฮะ เป็น ไม่มีใครมีเสียงกันเลย
โอ้ยเหนื่อยค่ะ เคยหนักกว่านี้ก็มี เพราะว่าเป็นนักกีฬาเทควันโดมันหนักกว่านี้อะ

พูดแล้วก็ กินน้ำนิดนึงค่ะ
ทำไมมันเหยาะแหยะกันอย่างนี้เนี่ยนางงามเนี่ยฮะ

พี่จะต่ออีกหนึ่งนาทีเพราะเรานะ

มองหน้าพี่ว่าโกรธมากเลยทำไมมันต้องให้ฉันทำอย่างนี้

เรามากันเป็นทีมห้ามทำให้เพื่อนเดือดร้อนเด็ดขาด

ถ้าเราได้เป็นตัวแทนเราไปสู้กับต่างประเทศ
นานาประเทศเราก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนอะไรบ้าง

ถูกต้องเห็นไหมทำได้กันแล้วทำไมบอกทำไม่ได้

ใครดันไม่ไหวเอาเข่าดันขึ้นมา

การออกกำลังกายเราไม่ได้เรื่องเลยนะคะ
ไม่มีกล้ามเนื้อส่วนไหนในร่างกายแข็งแรงเลย

เมื่อกี้พี่สอนว่าไง
ห้ามเล่นโยคะ ที่นี่ไม่ใช่คลาสโยคะ
ถ้าจะไปคลาสโยคะไปที่อื่น ไม่ใช่ที่นี่

เพราะเราต้องฝึกความแข็งแรง

หนึ่ง สอง นับดังๆ นับดังกว่านี้ได้ไหม ดังกว่านี้เป็นไหม
ดังกว่านี้ ไปอีกห้ามมองเพื่อน
มาดูสิ ยังไม่หยุดเลย ต้องการจะพิสูจน์ตัวเองใช่ไหมคะเบอร์หนึ่ง
อยากจะให้ทำอีกไหวไหมถ้าต้องการถ้าพิสูจน์ให้ตัวเองเข้า
ถ้าเขารอก็ไหวค่ะ
อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ที่ตกรอบตกอะไรอยากดูคุณ
ทุกคนหยุดดูเขาเขาเขาคือคนเดียวที่ตกรอบ

ค่ะว่ากว่าพี่เมจิจะผ่านมาจุดนี้ได้เนี่ย เราลอง
ทีใจมันบอกให้เราหยุดอะเราลองกระเถิบตัวเองไปไอ้เส้นวงกลมที่
วาดไว้เนี่ยนะนี่คือเส้นวงกลมในชีวิตเราที่เราอยู่แต่ในความสบาย พอใครมาบอกให้เราเดินออกไปอีกเส้นหนึ่ง ไม่เอาฉันไม่เคยฉันไม่คุ้น ฉันไม่รู้มันมีอะไรอยู่ แต่น้องคนนี้เขาเดินไปแล้ว แล้วเขารู้ว่าเขาทำได้ พวกคุณทำอะไรกันอยู่ เพราะฉะนั้น หยุด พี่ให้พัก คนอื่นทำต่อไป
ซิว่าไอ้วงกลมวงใหม่เนี่ยทำยังไงขอยี่สิบทีกดต่อไปลงนับนับ
ดังๆแล้วมองหน้าทุกคนห้ามเงียบนะ
ดูซิว่าวงกลมวงใหม่ตรงนี้ทำยังไง ตะโกนออกมา โอเค เก่งมากค่ะ รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรสักอย่างค่ะ

ยกขึ้นมาดังๆ หายใจดังๆ

เรามีชนะนะก็อยากจะชนะ
อยากจะเอาแครอทกลับมาให้ได้อะ